เขาบอกสร้างรายได้ให้กับเจ้าของ
ไปดูซิว่ามีเห็ดอะไรยังไงบ้าง

นี่คือฟาร์มสมจิตนะคะ
ของบ้านใช้พื้นที่บริเวณบ้านเนี่ยค่ะทำฟาร์มเห็ดร้อนและเห็ดเย็น

มันมีเห็ดร้อนเห็ดเย็น มีเห็ดร้อนก็คือชอบขึ้นในอุณหภูมิร้อนชื้นไง อ๋อเหรอ
เห็ดร้อนและเห็ดเย็นซึ่งเห็ดร้อนเนี่ยร้อนชื้นถูกไหม
จะมีเห็ดอะไรบ้าง เห็ดขอนดำเห็ดขอนขาวเห็ดบก อะไร
ไม่เคยได้ยินเลยฮะ ขอนลอยมันเป็นใจจระเข้ ไม่มีขอนลอยนะ
ไม่มีมีเห็ดขอนดำเห็ดขอนขาวและเห็ดบดนะคะ
อย่างนี้จะชอบอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนชื้น
ส่วนเห็ดเย็นล่ะบางคนไม่รู้เห็ดเย็นก็คือจะอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นก็จะเป็น
เห็ดนางฟ้าภูฐานเห็ดนางฟ้าฮังการีเห็ดนางรมเทาเห็ดเป๋าฮื้อและเห็ดลินจือ
อเห็ดลินจือด้วยเป็นต้น เยอะมาก ที่นี่มีหลายเห็ดเลยนะเนี่ย
คุณป้าสมจิตน้อยท่าราชนะคะเจ้าของฟาร์มเห็ดเขาบอกว่า
การเพาะเห็ดเนี่ยไม่ไม่ยากอย่างที่คิดเริ่มจากการใช้วัสดุจากขี้เลื่อยไม้ยางพารา
หรือไม้เบนจพันธุ์ปูนขาวรำข้าวและธาตุอาหารต่างผสมให้เข้ากันค่ะ
แล้วนำมาบรรจุใส่ถุงนะจากนั้นนำถุงเนี่ยปิดฝา
ซึ่งก่อนจะปิดฝาต้องใช้สำลีอุดนะอุดที่ฝาก่อนเพื่อป้องกันแมลง
แล้วก็เก็บความชื้นได้ด้วยจากนั้นนะนำถุงเห็ดไปนึ่ง
ด้วยโรงนึ่งไอน้ำที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนาน หก ชั่วโมง

ใช่หลังจากนึ่งถุงเห็ดเสร็จแล้วจะทำการยอดหัวเชื้อข้าวฟ่าง

แต่จะต้องใช้แอลกอฮอล์ทำการฉีดฆ่าเชื้อก่อน

ซึ่งในถุงเห็ดหนึ่งถุงจะบรรจุหัว เชื้อ ยี่สิบ ถึง สามสิบ เมล็ด สี่ห้าหมื่นเช็คราคา มานะคะ สี่ ห้าหมื่นนี่
นี่ แบบนี้นะคะ
พอเสร็จเรียบร้อยก็จะนำถุงเห็ดไปบ่มประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน
แล้วค่อยนำไปใส่โรงเรือนที่เก็บความชื้นหลังจากนั้นรดน้ำไปเลยทุกวัน
พอเห็ดออกดอกก็เก็บไปขายได้เลยค่ะขายที่ตลาดนะคะ
เห็ดทั่วไปเนี่ยขายส่งในราคาเจ็ดสิบบาทขายปลีกแปดสิบบาทแต่ถ้าเป็นเห็ดเป่าฮื้อก็จะแพงหน่อย
ราคาส่งหนึ่งร้อยบาทปลีกร้อยยี่สิบ
ส่วนเห็ดลินจือ ขายส่ง แปดร้อย บาท ขายปลีก หนึ่งพัน บาท
โอ้โหเป็นเห็ดที่มีราคานะเนี่ย
เพราะเห็ดลินจือส่วนใหญ่เขาไปทำอะไรไปสกัด
ใช่ไหมเขาบอกว่ามันเป็นแบบสรรพคุณเป็นยาอะไรอย่างเงี้เป็นสมุนไพรซึ่งการทำเห็ดขายของป้าสมจิตเนี่ย
สร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นบาทนะคะและใครสนใจนะป้าสมจิตบอกว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย
ใครอยากจะซื้อปลีกซื้อส่งอะไรก็ติดต่อคุณป้าสมจิตไปเลย